กำนันนกเนี่ยเอาจริงมันกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิภาควิจารณ์มากมายนะคะ
ในแวดวงสังคมรวมไปถึงสมาคมสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
เขามีการจัดเวทีเสวนาคุณยกปมคดีของกำนันนกขึ้นมาพูดคุยในเรื่องนี้
เพราะพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ พูดถึงเรื่องสวย
พูดถึงเรื่องการซื้อขายตำแหน่งและต่างๆนานา เรื่องนี้อยากฟังอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
วิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันหน่อยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พอเกิดเรื่องเฉาโชว์เรื่องอะไรขึ้นมาในบ้านเราเนี่ย
เราจะตั้งคำถามว่า แล้วเราจะป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้นมาอีกได้ยังไง
ศัพท์สมัยใหม่ เขาใช้คำว่าเราจะถอดบทเรียน เรื่องนี้แล้วมาวางแผนป้องกันกันยังไง
เรื่องของกำนันนก ที่นครปฐม ที่ไปเกี่ยวข้องโยงใยกับตำรวจเกือบสามสิบนาย
ส่วนหนึ่งก็ตกเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดี
คนก็อยากรู้ว่า โปลิสจับขโมยเนี่ย
เอาเข้าจริงแล้วจะมีการลูบหน้าปะจมูกกันไหม

แล้วคนก็ตั้งคำถามเรื่องนี้กันเยอะว่า
วงการตำรวจจะกู้ภาพลักษณ์
ภาพพจน์ เรื่องนี้ให้ฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
อย่างที่รายงานข่าวไว้เมื่อสักครู่ว่า
เมื่อวานนี้ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
เขาเชิญคนสำคัญสำคัญสองสามคน
ศาสตราจารย์วิชามหาคุณพวกเราก็รู้จักท่านดี
คุณมานะดรมานะนี่ก็ มือในเครือข่ายต้านโกง

เลขาธิการสถาบันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไปเสวนากันมีข้อเสนอ ดุเด็ดเข้มข้นเยอะจากเวทีนั้น
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง แล้วก็ใครคนห้า คุณขวัญ
คุณขวัญครับ ครับเวลาตำรวจ คุณท่านครับคุณขวัญครับ ทุกท่านครับ
ครับเวลาตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย ดูตอนแรกมันก็คึกคักดี
พออยู่ไปสักพักหนึ่งคนก็เป็นห่วงว่า สุดท้ายขึ้นมา
มันจะจบยังไงคดีในฐานะเป็นตำรวจเก่าอดีตพนักงานสอบสวนเก่า
ดูทรงแล้วเนี่ยคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจก่อน
มันจะไปยังไงจะจบยังไง
ครับคือเวลานี้เรื่องมันถูกบิดเบือนนะฮะ
เบี่ยงเบนประเด็นไปจากประเด็นที่ผู้คนเขาสนใจนะครับ
ประเด็นหลักหลักอะเรื่องของเหตุในการยิงกันเนี่ยนะครับ
ยิงก็ถูกรับดำเนินคดีไปนะเสียชีวิตก็ว่าไป
คนใช้สั่งก็มีพยากฐานอะไรก็ว่าไปตามกฎหมาย
แล้วก็พฤติกรรมของตำรวจนะครับทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่
อะไรที่เข้าไปมั่วสุมกับกำนันนกเนี่ยนะฮะถึงขนาดถอดโซ่งถอดเสื้อ นะฮะ
แล้วก็หลังเกิดเหตุก็วิ่งกันกระเจิดกระเจิงอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าอายแบบนี้นะฮะ
ซึ่งบางคนก็ผิดอาญานะฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าผิดวินัยทั้งวินัย
ร้ายแรงและไม่ร้ายแรงอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็กลับถูกเบี่ยงเบนกลายไปเป็นเรื่องหัวประมูล
ความจริงการสอบสวนที่คุณสุริเชษทำเนี่ยนะฮะ
ผมก็เฝ้ามองอยู่แม้จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเปิดเผยข้อมูลนะ
แต่เขาก็พูดเยอะนะฮะให้ข้อมูลกับประชาชนเนี่ยเยอะ
การให้ข้อมูลกับประชาชนเยอะเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ตำรวจผู้ใหญ่
ทั้งในและนอกราชการเนี่ยอาจจะมองรู้สึกว่ามันไม่ไม่น่าจะไปพูดมาก
ก็เลยเป็นที่มาของการอาจจะเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีฮะมันเป็นส่งสัญญาณอย่างที่อาจารย์สุภาพพูดเมื่อกี้
แหละว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ไปครับ
ถ้ามองในแง่ ตำรวจ มองในแง่พนักงานสอบสวนที่เคยเป็นมาเนี่ย การ
การ เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติไหมหรือไม่ปกติ
การเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะผมว่าร้อยละแปดสิบไม่ใช่เรื่องที่ดี
ชุดของคุณสุรเชษฐ์เขาสอบเนี่ยมันมีปัญหาอะไร
ไปเปลี่ยนก็ต้องชี้แจงด้วยสิครับช่วยบอกแถลงชี้แจง
อืม นะฮะเออไปเปลี่ยนผู้ด้วยสาเหตุอะไร
ดูอยู่ข้างบนแต่ในรายละเอียดก็ส่งให้ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ซึ่งคุมกองปราบ แล้วก็เป็นลูกน้องของ
ตัวเองเกือบทั้งนั้นที่อยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้พอฟังได้ไหม
ซึ่งตัวเองมีหน้าที่ควบคุมดูแล
มันก็ยิ่งกลายเป็นลักษณะรูปหน้าปะจมูก
มากกว่ายิ่งจากคนอื่นที่ไม่รู้จักกันมาสอบ
ใช่ไหมฮะ ความจริงเรื่องนี้นะฮะมันควรจะให้คนอื่นสอบซะด้วยซ้ำไป
ถ้าเป็นกรณีที่เมื่อก่อนตำรวจอยู่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ก็อาจจะมีผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเข้ามาร่วมตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่
แต่ทุกวันนี้มันอยู่ในมือตำรวจหมดสิ้นนะครับท่านสุภาพ

ทั้งอาญาทั้งวินัยนะครับ

มันก็มันก็ประชาชนอาจจะรู้สึกกังวล
แต่ผมก็รู้สึกมันก็เป็นแบบนี้แทบทุกเรื่องอะ

ที่เมื่อวานก็มีการจับกรณีอะไรสถานบันเทิงขนาดใหญ่ที่พยาวใช่ไหมฮะ

แล้วก็ย้ายตำรวจไปช่วยราชการเรียกว่าเด้งเด้ง

จะเป็นคนที่ห้าร้อยแล้วมั้งที่ถูกเด้งแบบนี้
ผมก็ไม่เห็นนะสุดท้ายไม่เห็นมีใครถูกลงโทษแม้แต่คนเดียวนะ

เรื่องนี้มันต้นต่อมาจากเรื่องสวยอย่างที่ท่านว่า

ไอ้การที่จะ ถอดบทเรียนว่าทำยังไงที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องสวยเนี่ย
ดูเหมือนว่า ไม่ใช่ประเด็นหลักซะแล้ว
ประเด็นหลักคือ จะเอาเรื่องกับตำรวจที่เกี่ยวข้อง อ้าวแล้ว แล้วที่ ที่ตำรวจรับสวยเป็นต้นเหตุแล้วใช่ถูก
ทำยังไงที่จะป้องกันการรับสวยทำยังไงไม่ให้มีวงจรการรับสวยทำยังไงไม่ให้มีผลประโยชน์ อันนี้เนี่ย
มันจะไม่ได้อะไรจากเหตุเกิดครั้งนี้เลยเหรอ ก็สังเกตดูสิครับว่าไม่มีการพูดถึงเรื่องปัญหาส่วยเลยไปเปิดเรื่องฮั้วประมูลแทน
ซึ่งหัวประมูลบางเรื่องมันก็เกิดขึ้นมานานแล้ว
อาจจะมันจะผิดไม่ผิดก็โดยคดีอาญาเนี่ยนะก็ดำเนินการสอบสวนไป
แต่มันไม่ใช่ประเด็นของของที่ยิงกันที่บ้านกำนันนะ
เอามาเปิดเพื่อกลบเรื่องปัญหาสวยซึ่งเป็นสาเหตุของการยิงกันนี่นะฮะใน
ในความคิดผม น่าจะมีเจตนาเช่นนั้นครับ
อีกไม่กี่วันเราจะได้ผบตรคนใหม่เป็นใครก็ไม่รู้

แต่ว่าควรจะต้องทำยังไงได้มาก
มันแก้ไม่ยากหรอกครับอาจารย์สุภาพนะฮะตำรวจเนี่ยนะฮะก็ต้องคิดว่าการเป็นตำรวจเนี่ย คุณมาเป็น
ก็ด้วยเงินเดือนที่ราชการเขาให้คุณตำรวจในประเทศเจริญทั่วโลก
เขาก็คิดว่าเขาทำงานด้วยเงินเดือนแล้วก็มีหน้าที่จับผู้กระทำผิดกฎหมาย
ไม่ใช่คิดแต่ว่าเออฉันจะไปนั่งตรงนั้นตรงนี้นะฮะเออแล้วก็มีรายได้
เท่านั้นเท่านี้โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าเออมันเป็นเรามีสิทธิ์แค่เงินเดือน
อืม ตำรวจทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดแค่นั้นแล้วนะฮะที่วิ่งเต้นกันไปที่นู่นที่นี่ นะครับ ครับ
เราอย่าไป ส่งเสริมหรืออย่าไปชินกับมันฮะอาจารย์สุภาพที่สำคัญ
ทุกวันนี้เราชินนะกับการที่ตำรวจรับสวยนะฮะมองเป็นเรื่องปกติไป
แล้วก็บางคนก็มีความเห็นใจอีกพูดไปพูดมาบอกเงินเดือนน้อยบ้างอะไรบ้าง
ต้องเลิกพูดเสียทีฮะมันเป็นเรื่องโกหกมดเท็จทั้งนั้นแหละครับ เงินเดือนไม่พอ
อะไรต่างคิดว่ารายได้ค่าตอบแทนมันไม่ดี

แต่ว่าโลกความเป็นจริงกับสิ่งที่ท่านว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมันมันไม่ได้ไปด้วยกันแล้ว ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ก็ถูกตั้งคำถามว่า ครับ
การซื้อขายตำแหน่งกันในวงตำรวจเนี่ย ท่านคิดว่า จะแก้ไขได้มากน้อยแค่ไหนท่าน
ท่านก็ไม่รับปากนะแต่ว่าท่านก็บอกพยายามจะลด
นี่ท่านก็รู้นะ ฉะนั้น เรื่องสวยทางหลวงเนี่ย
ถ้าจะมีข้อเสนอแนะจากพันตำรวจเอกวิรุธควรจะต้องทำยังไง
ต้องลงโทษนะฮะในเบื้องต้นนะฮะลงโทษนะครับสืบสิฮะ
กองปราบกองสืบก็สารพัดเนี่ยทำไมมันจะสืบไม่ได้ฮะนะครับ
สวยส่งสวยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องลึกลับนะอาจารย์สุภาพประชุมประจำ
เดือนทุกกองบัญชาการเนี่ยคือวันส่งสวยนะฮะลองไปสอดส่องดูหน่อยดิฮะ

ไปข้างบนเป็นทอดทอดทอดทอดทอดกันไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วใครจะลงโทษใครใครจะสอบใคร ใครจะเอา เรื่องใครก็นี่ ครับมัน
อะไรก็ได้ถ้าเราไปพูดเรื่องสวยเข้ามาพบตรเขาก็บอกเขากวดขันดูแลนู่นนี่ก็จบที่พบตร.
นายกจะทำอะไรจะไปสั่งกระทรวงมหาดไทยนู่นนี่

ครับแต่ถ้าเรา ย้อนถ้าเราย้อนกลับไปที่คุณวิโรจน์ นะฮะ
ลักษณะดีศรเปิดเรื่องสวยขึ้นมาเนี่ย
เขาให้ ตัวเลขว่าเดือนหนึ่งเนี่ยครับ
ค่าสวยเนี่ยประมาณ สองพัน ล้าน ปีหนึ่งก็ สองหมื่นกว่าครับ
เงินขนาด นี้เนี่ยมันจะไปอยู่แค่ตำรวจเล็กๆได้เหรอครับครับ
ใช่ไหม ตำรวจเล็กมันไม่ได้อาจารย์สุภาพ
มันไม่ได้อยู่ที่ตำรวจเล็กอยู่แล้วนะครับ
เรื่องสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของตำรวจผู้ใหญ่นะครับ
เรื่องของพวกในพลตำรวจเป็นหลักนะครับ
ตัวเล็กเนี่ยก็เก็บส่งเขาแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์
เท่านั้นเองฮะตัวเล็กนี่ก็นั่นนะฮะก็เรียกรถกับข้าว
เรียกรถอะไรเล็กน้อยนะครับ
แต่ไอ้ที่เขาทำสติ๊กเกอร์ส่งกันเป็นรายเดือนนะฮะ
อันนี้มันเป็นการส่งสวยตำรวจผู้ใหญ่นะครับ

จริงเขาก็อยากจะจับกลุ่มพวกผู้กระทำผิดกฎหมายตามหน้าที่เขา
นะฮะแต่พอไปแตะอะไรหน่อยอ้าวมีคนโทรศัพท์มาบอกให้ปล่อยละ
นะฮะ ดื้อดึงขัดขืน มี
สุดท้ายมีความหวังอะไรขึ้นไหมว่าเหตุเกิดคราวนี้อย่างน้อยเนี่ย
มันจะกระตุกว่าเฮ้ย มันเลวร้ายถึงขนาดนี้แล้วนะ
ตำรวจถูกลวงไปสังหารขนาดนี้แล้วนะ
ตำรวจอยู่ภายใต้อานัตของผู้มีอิทธิพลเห็นกันอย่างนี้แล้วนะ
ท่านมีความหวังไหมว่ามันจะทำให้อะไรต่ออะไรอาจจะดีขึ้นบ้าง
ได้กระตุกขึ้นมาบ้างมีความหวังไหมครับ
ถ้ารัฐบาลนี้นะฮะโดยเฉพาะนายกเนี่ยผมไม่มีความหวังหรอกครับ
นายกมาถึงก็พูดว่าไม่ชอบคำว่าปฏิรูปใช่ไหมฮะ

ใช่ไหมฮะ คือปัญหาตำรวจมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับ
มันขาดการตรวจสอบจากภายนอกครับครับ

อาจารย์ฝากไว้นิดนึงก็ว่าอย่างกรณีเนี่ยยิงกันเนี่ยนะฮะ
อายการยังดูทีวีอย่างเดียวนะฮะประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวนั่งรอสำนวนซึ่งมันจะเป็นนิยายอะไรแค่ไหนเราไม่มีใครรู้
ถ้าเป็นประเทศเจริญทั่วโลกอายการเขาลงไปเห็นที่เกิดเหตุหมดแล้วนะ
ครับ อืม อืม ครับ
เอาละถึงไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าอย่างน้อยที่ได้ฟังจากพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรวันนี้เนี่ย
สังคม คนที่ฟังอยู่ก็จะได้คิดว่าเออแล้วเราจะตามเรื่องนี้ต่อยังไง
ขอบคุณนะฮะพันธเอกวิรุธครับขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณ ครับสวัสดี ครับขอบขอบ กับครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณขวัญคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ